ว่าบ้านเรานี่นะคะคู่รักคนบันเทิงเนี่ยเยอะแยะเลย
คู่ที่เข้าเขาเข้าทางคนคลั่งรักก็มีเหมือนกันนะฮะ
หรือว่าบางคู่เนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าดูจากทางโซเชียล
เขาก็ดูไม่ค่อยหวือหวาอะไรแต่ลึกแล้วเขาคลั่งรักกันมากคุณผู้ชม
เริ่มกันที่คู่แรกดีกว่าเราพูดถึงคู่นี้ค่ะ
ว่านธนกฤษแล้วก็น้องฟางธนันทรนั่นเองหรือว่าฟางเพฟางแก้วนะคะ
คู่นี้เขาคบหาดูใจกันมาหกปีกว่าแล้วนะคะ
ก็เป็นคู่รักที่ค่อนข้างเรียบง่ายมาโดยตลอดเลย
ล่าสุดพวกเขาก็ปล่อยซีนหวานมาเลยจ้า
เป็นภาพโมเมนต์แบบมุ้งมิ้งเวลาอยู่ด้วยกันอย่างนี้
เหมือนว่าโลกนี้มีเพียงแค่เราสองคนนะคะ
ให้แฟนได้ฟินไปตามกันด้วยค่ะ

มัน ประมาณนี้

เพราะว่าคู่นี้เขาไม่ค่อยได้แชร์ภาพเหล่านี้ลงโซเชียลเท่าไหร่
แต่พอนานทีเราได้เห็นเนี่ยก็ยิ้มตามอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ

อันนี้คลิปนี้ฝ่ายชายเป็นคนที่ลง

เพลงรักต่อไปนี้จะมีแต่เธอเท่านั้น

แต่ที่ดังกว่าก็คิมิโนโตะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่

คุณผู้ชมต่อกันที่คู่รักคู่นี้กันบ้าง
คู่นี้เขาคบกันมาเจ็ดปีกว่าแล้วคุณผู้ชม
เรื่องอาถงอาถรรพ์หลายคนบอกว่าเฮ้ยเจ็ดปีเนี่ยหลายคู่เขาเลิกนะ
คู่นี้บอกเลยไม่ต้องเก็บมาคิดให้กังวลใจค่ะ
เพราะว่าเขาหมั่นเติมความรักความใส่ใจกันตลอด
คู่นี้ก็มักจะมีมุมน่ารักให้เห็นกันเรื่อยเลยนะคะ
โดยเฉพาะที่ถ่ายรูปคู่พี่แจ๊คดูท่านี้

ไม่มีแฟนแฟนเก่าที่ผ่านมา

บอกว่าถ้าสังเกตดีเนี่ยจะมีช็อตที่ต่างฝ่ายต่างแอบมองกันและกันคุณผู้ชม
หรือจะเป็นซีนแบบว่าทำหน้าหยอกแกล้งกันก็มี
เรียกว่าเป็นมุมน่ารักของคนคลั่งรัก
หวานน้อยแต่หวานนานนั่นเอง

ปิดท้ายกันที่คู่นี้หน่อยดีกว่านะน้องใหม่
พี่หน่องเนี่ยนะคะก็คือน้องชายของพี่บอยปกรณ์นั่นเองนะจ๊ะ
คู่นี้อายุห่างกันแปดปีนะ

เพราะว่าตลอดเวลาที่คบกันมาเกือบสองปีแล้วนะ
ราบรื่นไร้อุปสรรค

ก็เลยเป็นจุดสมารณชันเติมความหวานกันและกันด้วยวิธีนี้
และอย่างที่ทราบกันว่าคู่นี้เขาเป็นสายแกล้งพี่แจ๊ค

ฝ่ายชายเนี่ยนะมักจะเป็นฝ่ายลงมือแกล้งน้องแพรวาตลอดเลยนะคะ
ภาพล่าสุดค่ะคุณหน่องค่ะเขาแอบถ่ายน้องแพรวาตอนหลับนะคะ
แต่ว่านี่น้องแพรวาเขารู้ตัวซะก่อน
ภาพก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
จะเห็นมุมเผลอฉันลืมตาสู้เลย
ฉันรู้นะจะแอบถ่ายฉัน
ทำอะไรอยู่เหรออะไรอย่างนี้

แต่เอาจริงแพรวาเหมือนวันใหม่มากเลย
เธอว่าไหมอะเหมือนน้องสาวของบ้านบอยปกรณ์
อยู่ไปนานเนี่ยหน้าตาเราจะละไม้คล้ายคนที่เราคบหาด้วย

สงสัยจะมีความผูกพันแหละกับบ้านนี้นะคะ
เชียร์นะจ๊ะให้เป็นสะพ้ายเต็มตัวสักทีนะคะคุณผู้ชม